คุณผู้ชมครับที่เราคุยกันตอนต้นรายการ
ใครเป็นช่างช่วยมาให้ความรู้เราหน่อย
บึ้มสนั่นชาร์จแบตรถระเบิดตุ้มไฟไหม้บ้าน
แบตนี่คือไม่ใช่แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนะ
ที่เราได้ยินข่าวว่าชาร์จไว้แล้วก็ระเบิด

เนี่ยงงมากอยากรู้มาก

แล้วก็ระเบิดบึ้มออกมาไฟไหม้แบบ
ไม่คิดว่าแค่แบตเตอรี่รถยนต์ระเบิดอะ
เจ้าหน้าที่เร่งไปฉีดน้ำดับไฟไหม้นะครับ
ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ในตะบนร่องกาด
อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ

เป็นบ้านไม้ทั้งหลังด้วยนะครับ
ทำให้การควบคุมไฟเป็นไปอย่างยากลำบาก

คุณผู้ชมลองคิดดูหนึ่งชั่วโมงกับบ้านไม้

พบว่าบ้านต้นเพลิงถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง
แล้วก็ไฟลามไปไหม้บ้านข้างเคียงด้วยนะ

สอบสวนนายนครสุขทรัพย์อายุห้าสิบเอ็ดปี

เล่าบอกว่ากลับมาจากไปส่งนักเรียนนะครับ

แล้วเสียบชาร์จแบตเตอรี่รถตู้นะ

แบตเตอรี่รถตู้นะนะครับเสียบชาร์จเอาไว้
จากนั้นก็เดินกลับไปบ้านที่อยู่ใกล้
สักพักนะครับก็เดินกลับมาถอดสายชาร์จ

แต่แบตเก่าหรือเปล่าเราไม่รู้

คือถ้าแบตตอนที่มันใกล้เสื่อมใช่ไหมดอม
คือถ้าเอาไปอัดไฟเนี่ยก็

ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดการลัดวงจรหรืออะไรยังไง
แต่อันนี้ต้องระวังแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ

หรือว่าขับไปในแต่ละวันแล้วไฟไม่เต็มแล้วเอามาชาร์จแบบนี้
ต้องระวังดูเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์

ผมดูในเพจหนึ่งคือเขาขายอุปกรณ์ที่ไว้ชาร์จแบตเขาก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่แบบนี้เขาบอกว่า ไม่ควรเลยนะกับการจอดรถ ค่ะ อะดีดีดียังไง
เวลาเขาจะชาร์จกี่นาทีเนี่ย แสดงว่าอันนี้สันนิษฐานว่าอาจจะชาร์จนานเกินไปก็ได้ เอาคุณผู้ชมครับมาดูนางประนอม เออเป็นไปได้
นางประนอมอายุเจ็ดสิบสองปีล้มจับฮะ

ป้าของนายนครครับแล้วเป็นเจ้าของบ้าน

จะเป็นลมอะบ้านไปทั้งหลังอะ

นะฮะเนี่ยครับร้องไห้จนเป็นลมอยู่บ้านญาติใกล้ใกล้ครับ
เสียใจเสียบ้านนะครับ

แล้วก็บ้านเนี่ยขอโทษนะนี่เขาอยู่แพร่ใช่ไหม

เขาบอกนะอะไรนะไม่เสียหายเท่ากับไฟไหม้